คุณผู้ชมช่วงนี้อากาศเย็นๆหลายคนก็เดินทางท่องเที่ยวขึ้นป่าบ้างขึ้นดอยบ้างนะคะ

เพราะว่ากรมควบคุมโรคเนี่ยเขาออกเตือนนักท่องเที่ยวที่จะเข้าป่าค่ะ
ให้ระวังตัวไรอ่อนกัดเพราะว่าเป็นภาหะนำโรคไข้รากสัตว์ใหญ่
แล้วก็แนะนำด้วยนะคะว่าสำหรับใครที่กางเต็นท์นอนในป่า
ให้ทำบริเวณที่พักให้โล่งเตียนแล้วก็แต่งกายให้มิดชิดค่ะ
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขอธิบดีกรมควบคุมโรค
ออกมาเตือนนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปสัมผัสกับอากาศเย็น
ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างในธรรมชาตินะคะ
โดยบอกว่าให้ระมัดระวังโรคสครับไทฟัส
หรือว่าไข้รากสัตว์ใหญ่ที่มีตัวไรอ่อนเป็นภาหะ
สามารถติดต่อได้ทางบาดแผลที่ถูกตัวอ่อนของไรอ่อนกัด
พบมากในช่วงฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวนี่แหละค่ะ
ในกลุ่มของชาวไร่ชาวสวนนักท่องเที่ยวป่าทหาร

โดยรายอ่อนเหล่านี้จะกระโดดเกาะสัตว
เช่นหนูกระแตกระจ้อนหรือแม้กระทั่งคนที่เดินผ่านไปมา
เพื่อดูดน้ำเหลืองเป็นอาหารค่ะ
ข้อมูลจากสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคระบุนะคะว่า
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
มีผู้ป่วยไข้รากสัตว์ใหญ่แล้วจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน

โดยกลุ่มอายุที่พบมากที่สุดก็คือ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปี
รองลงมาอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี
แล้วก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีเนี่ยมีร้อยละ สิบสี่จุดเก้าศูนย์ ค่ะ
จังหวัดที่มีอัตราป่วยสูงสุดห้าอันดับแรกนะคะก็คือ

ตาก เชียงใหม่ แล้วก็พังงา
ส่วนพื้นที่ที่พบผู้ป่วยโรคสครับไทฟัส
หรือว่าไข้รากศาสตร์ใหญ่นี้มากที่สุดเนี่ยก็คือทางภาคเหนือค่ะ

แต่ว่าอาการจะแสดงออกมาหลังถูกกัดประมาณ สิบถึงสิบสอง วัน
โดยอาการคือจะมีไข้สูงหนาวสั่นปวดศีรษะอ่อนเพลียปวดเมื่อยตัว
ซึ่งผู้ป่วยประมาณร้อยละห้าสิบเนี่ยจะมีบาดแผลด้วย
และบาดแผลจะลักษณะคล้ายกับถูกบุหรี่จี้ค่ะ
โดยบริเวณที่ถูกไรอ่อนกัดลักษณะจะมีสีแดงคล้ำแล้วก็เป็นรอยบุ๋มไม่คันนะคะ
บางรายก็อาจจะหายได้เองแต่บางรายอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้
ก็จะพบประมาณหนึ่งในห้าค่ะอย่างพวกปอดอักเสบสมองอักเสบ
ซึ่งสองอย่างนี้เนี่ยแหละค่ะที่เป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิตได้
โดยนักท่องเที่ยวที่กลับจากเที่ยวป่าภายในสองสัปดาห์แล้วมีไข้ขึ้นสูง
ให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะและแจ้งประวัติการเข้าไปในป่าให้แพทย์รู้ด้วย
เพื่อจะได้รับการรักษาโดยเร็ว ซึ่งแนวทางการป้องกันก็สามารถทำได้ค่ะ
ใครที่ต้องไปเข้าป่าขึ้นดอยขึ้นเขาแบบนี้ให้สวมเสื้อผ้าให้มิดชิด
และทำบริเวณค่ายพักให้โล่งเตียนและหลีกเลี่ยงการนั่งรวมถึงนอนบนพื้นหญ้าค่ะ